สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคอร่อยซ่าสดชื่น
ผ้าเบรกคอมแพคผ้าเบรกคุณภาพที่คุณไว้วางใจ
คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
ใหม่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มผมนุ่มสวยเสกได้ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ
ศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืน โรงพยาบาลเจ้าพระยา
บิ๊กโคล่าไซส์บิ๊กแบ่งปันสุดคุ้มกันแบบบิ๊กบิ๊ก
สบู่ราเบนสุขภาพผิวดีด้วยสบู่ราเบนใช้แล้วจะติดใจ
มาฮอดแล้วเด้อ โคราชบ้านเอ
มาแล้วมาแล้วตลอดสัญจรครั้งที่สอง

คุณชนะเดชพิรัตนมงคลจากตลอดข่าว
มาพร้อมกับคุณแจ๊กกะรีนจากบันเทิงไทยรัฐ
และเรื่องนี้ต้องขยายและพิเศษสุดสุดพิเศษ
กับพิธีกรรับเชิญคุณเบิร์ตนัทพงศ์มูฮัมหมัด
จากห้องข่าวหัวเขียวและข่าวเช้าหัวเขียว
แจกหนักจัดเต็มกันที่แรกเมื่อวันศุกร์ที่สิบสามพฤศจิกายน
ณตลาดไหนบ้านเกาะ

ไหม ลดได้ค่ะพี่
ที่บอกว่าลดได้เนี่ยไม่ได้หมายถึงราคานะ
ลดความน่ารักลงหน่อยได้ไหม
พร้อมกิจกรรมและของรางวัลจากผู้สนับสนุนใจดีบนเวทีอีกมากมาย
ต่อยอดความสุขสนุกฮาเฮในวันเสาร์ที่สิบสี่พฤศจิกายน

บอกได้เลยว่าบรรยากาศนั้นสุดคึกคักคึกครื้น

แม่คนละเบอร์
ร์ดละอันนี้เบิร์ดนัทพงศ์ไม่ใช่เบิร์ดธงชัย
จากนั้นไปแจกแจกแจกกันต่อในช่วงเย็นณตลาดนัดหลังมอ
ที่นี่นี่ก็สนุกไม่แพ้กัน

ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน
ณตลาดสดพิมายเมืองใหม่
โอ้โห ม่วนอย่าบอกใครเชียวล่ะครับ

เพราะเรายังสจสัญจร
ไปสร้างสิ่งดีเพื่อสังคม

ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลขามทะเลสอ

เพราะเรากำลังจะตลอดไปหาคุณ